คือตำรวจไปสกัดจับรถบรรทุกคันหนึ่ง
คือมีผู้ชายคนนึงเนี่ยขับรถคันนี้ข้ามอำเภอ

แต่ที่มาที่ไปเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูภาพตอนจับกันก่อนค่ะ
นี่ค่ะคือผู้ชายคนนี้

เขาเอารถบรรทุกเนี่ยขับหนีข้ามอำเภอมาสี่สิบกิโล
แต่ประเด็นคือเขาแค่น้อยใจพ่อ

แล้วโดนพ่อว่าโดนพ่อเครื่องของ

พ่อก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยกันสกัดจับนะคะ

แล้วก็ขับหนีมาข้ามอำเภอเนี่ยค่ะ
ตำรวจสพพันธองจังหวัดชนบุรีนะคะ
เข้าจับกลุ่มควบคุมตัวนะคะ
บัณฑิตอายุยี่สิบสามปี

เพราะว่าเขาขับรถหนีตำรวจมา

สกัดเอาไว้อย่างที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่
แล้วก็นำตัวไปที่สพพานทองค่ะ
รถหนีมาแบบนี้ทะเลาะกับพ่อ

เขาบอกว่าพ่อรักลูกคนโตกับลูกคนเล็ก
ไม่ได้รับความรักจากพ่อตั้งแต่อายุ๑๔

จนแตกนะคะกระจกแตกแล้วขับรถออกมาจากบ้าน
แต่ไม่รู้ว่าพ่อแจ้งตำรวจให้ช่วยสกัดจับ

พอเห็นตำรวจก็เลยไม่จอด

จนสุดท้ายตำรวจก็มารวบควบคุมตัวเอาไว้ได้นะคะ
ตั้งแต่ผมอายุ

ผมแบบทำงานลำบากกับเขาอะ
แบกไม้อย่างเงี้ยแล้วแบบไม้ไปตีหัวผมอย่างเงี้ยเขาไม่เคยโอบผมเลยบอกตายไปเถอะเขาบอก ใช่ มันก็เลยน้อยใจ อะไรอย่างนี้
มีลูกกี่คน สามครับผมผมเป็นคนกลาง
เราเป็นคนกลางอ๋อคิดว่ารักเราน้อยกว่า

แล้วขับออกมาในหน้ารถไปชนอะไรอะบุบเลย
ผมนี่แหละเครื่องก้อนหินใส่ อ๋อ

แล้วทำไมตำรวจไล่ไล่ทำไมเราไม่จอดอะ
ผมก็อยากขับไปเรื่อยของผมให้เขามาคุยให้พ่อมา

นี่ค่ะส่วนผู้เป็นแม่นะคะ

พ่อเรียกแต่ลูกไม่ได้ยิน

โยนเครื่องเล่นเพลงใส่ลูก

ขับรถบรรทุกหนีออกจากบ้านมาเลย

กระโดดเกาะข้างรถเลยนะ

ร่างแม่เนี่ยโอ้โหถูลากไปกับถนน

พ่อเองก็เลยแจ้งตำรวจ
สกัดจับจนเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะ

ต้องถามคนที่เป็นลูกคนกลางแล้ว
เออเขาหัวอกของลูกคนกลางเป็นยังไง

แม่ ผมก็คนเล็กซะด้วย ลูกคนกลาง
คุณเขียนมาสอน คนโต คนโต

ทองนะฮะเพื่อไปดูเพิ่มเติม

ได้คุยกับกู้ภัยที่ไปช่วยระงับเหตุด้วยนะฮะทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะกู้ภัยที่เขาเล่าไว้นะครับ
ร้องขอเขามาเส้นสุดท้ายแล้วเราฟังตลอดว่าไปเส้นไหนเส้นไหนมั่ง

ให้กู้ภัยตามไปช่วยหน่อยอะไรอย่างนี้

มองแม่นะคือว่าไม่ได้เหยียบเร็วช่วง

หันมามองอยู่แม่เปิดประตูรถ

วิ่งตามแม่มาอีกประมาณนั้น

วิ่งตามลูกแล้วก็เปิดเปิดประตูรถลูก นี่เห็นไหมถ้าจะบอกว่าพ่อกับ

ข้อหาที่แจ้งคือเมาสุราก่อเหตุวุ่นวาย
เสียค่าปรับไปร้อยหนึ่งนะครับ ก็ควบคุมตัวให้อยู่โรงพักคืนหนึ่งก่อน
เพื่อสงบสติอารมณ์นะครับแล้วก็ปล่อยตัวไปพี่สาวก็มารับกลับบ้านไปแล้วนะครับ
ทางคุณพ่อทางพี่สาวอะไรก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรกันนะฮะ
ตำรวจก็เห็นว่าเป็นเรื่องในครอบครัว ก็ให้กลับไปคุยกันไปทำความเข้าใจกัน
ความจริงแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรตรงนั้นนะนะต้องระงับสติอารมณ์ดีนะครับ